คุณผู้ชมมาดูกันต่อนะคะเรื่องราวขึ้นโรงขึ้นศาลของดาราช่วงนี้
โอ้โหเป็นข่าวคราวกันหลายคนเลยค่ะ
สดร้อนนะคะเมื่อช่วงสายที่ผ่านมาโอ้โหนี่ก็ข่าวดัง
คุณแจงภรรยาคุณแจ๊ดโดนตัดต่อคุณผู้ชม
โอ้โหเป็นเรื่องราวคดีความเลยคุณผู้ชมค่ะ
ภาพที่เห็นนะคะเป็นภาพเมื่อช่วงสายที่ผ่านมาค่ะ
คุณแจ๊ดชวนชื่นเนี่ยพาคุณแจงนะคะภรรยาพร้อมทนายความทนายตั้มเนี่ยแหละค่ะ
เข้าร้องทุกข์ต่อปทกับประเด็นที่บอกไปเนี่ยแหละค่ะ
เกรนคีย์บอร์ดนะคะนำภาพของแจงไปตัดต่อเป็นรูปโป๊เปื่อยค่ะ
โดยแจงและแจ๊ดนะคะเผยว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยโอ้โหมันเยอะมากในสังคมนะคะ
ส่วนมากอยากจะออกมาส่วนหนึ่งแล้วอยากออกมาปกป้องนะคะศักดิ์ศรีของตัวเอง
แล้วก็อยากให้เคสนี้เป็นเคสตัวอย่างค่ะ
โดยการดำเนินคดีไม่หวังจะได้เงินทองอะไรหรอกนะคะ

แจงเขาโพสต์อยู่ว่าโอ้โหทำอย่างนี้ได้ยังไงนะคะ
แล้วก็บอกว่านะคะหากคนในครอบครัวคุณถูกทำแบบนี้จะรู้สึกยังไงไปฟังเสียงทั้งคู่กันหน่อยค่ะ อีเคสตัวอย่างอะใช่ป่ะมันไม่ใช่เมียเขาไม่ใช่เมียเขานี่ เขาก็ถ้าเราไปทำกับเมียเขาว่าเขาจะรู้สึกไงก็ตามคดี
ไปก็จบเขามีแรงทำเขาก็ต้องมีแรงเคลียร์ มันก็ต้องนักเลงพอ มันค่อนข้างเยอะเกินไปแล้วคิดว่าเราถูกคุกคามมากเกินไป
กระทั่งในคลิปวิดีโอซึ่งไม่มีอะไรก็สามารถไปซูมแล้วก็แคปเขามีความสุขไหมทำแบบนี้

เราเป็นแม่คน เรามีลูกแล้วเรามีลูกผู้หญิง
ซึ่งถ้าเกิดเป็นคนอื่นทำกับครอบครัวคุณ

ดำเนินตามกฎหมายไปเลยเงินจะไม่ได้อยากได้ไม่ได้อยากได้เงิน พวกผมไม่ได้กระโถนไม่ได้จะทำอะไรผมก็ได้ ผมก็มีหัวจิตหัวใจเหมือนคุณนั่นแหละ โอ้นะคะรู้สึกถึงความรู้สึกของแจ๊ดเลยนะ
อะไม่ใช่กระโถนอะ แต่รูปที่ตัดต่อคือเป็นรูปที่พี่แจงเขาวิ่งออกกำลังกายนะ แล้วอยู่ใน เอ็ม วี ค่ะนะคะอะอีกหนึ่งเคสคุณผู้ชมเมื่อวานนี้นะคะนักร้องชื่อดังคุณฮั่นค่ะฮั่นกับจียอนแฟนของเขาค่ะเดินทาง
ไปแจ้งความที่สนหัวหมากค่ะ เรื่องราวของแก๊งคอลเซ็นเตอร์มันมาอีกแล้วค่ะ คราวนี้นะคะมีโทรศัพท์ จ้ะ
ข่มขู่พนักงานฝ่ายบัญชีของทั้งคู่เนี่ยแหละค่ะแล้วก็โอนเงินไป

แก๊งมิจฉาชีพดังกล่าวอ้างตัวเป็นเจ้าที่บริษัทขนส่งชื่อดัง
แล้วก็เป็นตำรวจจากสพเมืองเชียงใหม่

เขาบอกว่าลูกเล่นเหมือนกับที่เคยโทรมานี่แหละค่ะ
ซึ่งหนุ่มฮั่นนะคะบอกว่าเมื่อวันที่ สิบสี่ ธันวาคมที่ผ่านมา
ตัวเองก็ไลฟ์สดขายของเป็นครั้งแรก
หลังจากนั้นนะคะพนักงานของบริษัทก็ได้รับโทรศัพท์จากกลุ่มมิจฉาชีพเนี่ย
อ้างว่านะคะทางบริษัทพัสดุชื่อดังเนี่ย
นะคะก็ออกมาบอกว่าเนี่ยพัสดุของคุณทำผิดกฎหมาย
ยังบอกว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีฟอกเงินด้วย

ถ้ากลัวรีบโอนเงินมาเลยเออนะคะ
เพื่อยืนยันการตรวจสอบเส้นทางบัญชีค่ะ
ซึ่งมันก็เกิดเรื่องเรื่องเงินเนี่ยแหละค่ะ เงินหายไปทำยังไงดีนะคะ ซึ่งหากถามว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยพนักงานชุดเก่าอาจมีส่วนเกี่ยวข้องหรือเปล่าหนุ่มฮั่นบอกว่าไม่ปักใจเชื่อ แต่ก็มีความเป็นไปได้นะคะ ที่ออกมาแจ้งความเนี่ยค่ะก็คื
อยากได้เงินด้วยอยากแจ้งทุกคนด้วยนะคะว่ามิจฉาชีพแบบนี้ต้องระวังให้ดีนะคะ
ถ้ามีโทรศัพท์แปลกมานะคะผู้เท่าผู้แก่อยู่กับบ้านอย่างนี้ค่ะ

ไม่ต้องสนใจเลยนะตอนนี้ระบาดหนักมากจริงค่ะ
มันเจ็บใจอยากไลฟ์ครั้งแรกแต่ว่าตังค์ที่ได้มาหาย
แต่ทางฮั่นกับจียอนยืนยันนะว่าของที่ลูกค้าสั่งซื้อไป

เรื่องเงินที่เขาโดนโกงไปเดี๋ยวเขาไปจัดการของเขาเอง